ก็คือเสียเกาะเต่าที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ
โรงเรียนสอนดำน้ำแล้วก็ร้านอาหารบนเกาะเต่า
มีการไปโพสต์ลงในเว็บพันทิพย
พูดถึงปมปัญหาสาเหตุ

ใส่ชุดใบเกอร์ถือปืนถือตุ๊กตาสีแดง
แล้วเหมือนกับแบบคิดว่าจะฆ่าตัวตาย
หลังจากที่ไลฟ์เสร็จเนี่ยตำรวจไปถึงที่บ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นไปบนห้องนอน
ปรากฏว่าเสียคนนี้ยิงตัวเองเสียชีวิตแล้ว
เหตุการณ์นี้น่ากลัวเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะว่าคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย

แล้วมีจดหมายหนึ่งที่เขียนน่ากลัว
ค่อนข้างจะออกหลอนหน่อยนะ
ครับก็คือบอกว่า

แต่ฉันจะอยู่ในมุมมืดมุมหนึ่ง
แล้วก็จะคอยดูเธออยู่
แล้วก็บอกด้วยว่าจะไม่ให้อภัย
ทีนี้เรื่องราวนี้คุณพ่อของผู้เสียชีวิตเมื่อวานค่ะ
ก็เดินทางมามางานศพลูกชาย
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูจังหวะไปดูวินาทีนี้กัน

นี่แหละค่ะก็คือคุณพ่อสหภูมิศรีสกุลชัว
คุณพ่ออายุเยอะแล้วนะคะ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วเป็นคุณพ่อของผู้ตายคือ
นายพัทรพลเอกประถมศักดิ์หรือว่าหนุ่มอายุ สี่สิบแปด ปี
นักธุรกิจเกาะเต่าที่มีการไลฟ์หลังจากนั้นก็ฆ่าตัวเองตาย

ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่วัดโพนิมิตรที่ตำบลบางกุ้ง
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี หลังจากที่มีการรับศพจากแผนกนิติเวช
โรงพยาบาลสุราธานีแล้วนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
บรรยากาศเมื่อวานตอนคุณพ่อเดินทางไปถึงเปิดฝาลงศพ
แล้วก็ร้องไห้แบบนี้ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ซึ่ง บรรยากาศงานเมื่อวานนี้มีนางสาวพึงพิษจันอินหรือคุณน้ำพึ่ง
เป็นภรรยาของผู้ตายคอยต้อนรับอยู่
แล้วในงานก็มีแขกมาร่วมพิธีมีกลุ่มไบเกอร์ในสุราษฎร์เนี่ยมาร่วมด้วยนะคะ
ทีนี้ตอนที่คุณพ่อเดินทางมาถึงคุณพ่อก็ไปกอดลงศพร้องไห้
ขอเปิดดูร่างลูกชายหลังจากนั้นคุณพ่อก็ลงมานั่งทำใจ
มาสงบสติอารมณ์ แล้วนักข่าวเนี่ยก็ไปพูดคุยกับคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อก็เล่าให้ฟังถึงนิสัยใจคอของลูกชาย
ลูกของคุณพ่อเป็นคนหัวอ่อนเป็นคนเรียนเก่ง
เรียนเมืองนอกเมืองนามากลับมาก็มาทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว
ไม่คิดเลยว่าจะมีจุดจบแบบนี้
ไม่คิดว่าจะต้องมาเป็นคนทำศพลูกชาย
แล้วก่อนหน้านี้ลูกชายก็เคยไปหาคุณพ่อ
แล้วก็พูดเหมือนกับว่าจะมาลาคุณพ่อมาให้คุณพ่อดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ฟังเสียงที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหน่อยนะคะ
เรื่องชีวิตภายในครอบครัวเขาเขาก็เล่าเขาก็เล่า เยอะมาก ทางโทรศัพท์มั่ง

ก็ได้เตือนเขาบอกว่าเออไอ้หนุ่มมึงจะต้องทำงี้ทำงี้
และเขาไม่เชื่อฟังผมเขาเลยมีวันนี้

ก็เมียก็ไปเยี่ยมผมไปให้ผมดูข้างหน้าครั้งสุดท้าย
ผมก็รู้สึกว่าแปลกเท่านั้นเอง
ไม่คิดว่าเขาจะมาลงเอยอย่างนี้
ก็ดีแล้วขอให้เขาไปดี
คิดว่าชาติหน้าจะมีจริงหรือไม่มีผมก็ไม่รู้
ถ้ามีจริงว่ากลับมาเป็นพ่อลูกกันใหม่
คุณแล้วก็ที่ผู้ตายมีการโพสต์ในกระทู้พันทิพย์
คือเขาก็บอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการพิสูจน์ทางการแล้ว
ไม่ให้จัดงานศพเพื่อระลึกถึงใด

ไม่อนุญาตให้เก็บไม่ว่ากรณีใดก็ตาม

ภรรยาคือนางสาวพึงพิษจันอิน

คนที่หลายคนจับตามองนะ
เกิดปัญหาครอบครัวหรือเกิดปัญหากับภรรยาหรือเปล่า

วันนี้ก็รับศพพี่เขามานะคะ
ก็ขอเอามาทำบำเพ็ญกุศล
ทำตามศาสนานะคะ
แล้วก็ทั้งที่เขาเองก็สั่งเสียมาว่า
ไม่ให้เรา ทำศพนะคะ
แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด
แล้วก็ส่งเขาไปอยู่สู่ภูมิภพที่ดีนะคะ
ส่วน เรื่องปัญหาภายในครอบครัวนะคะเป็นเพียง

บอกว่าชีวิตครอบครัวของครอบครัวนี้

ภรรยาเขาอยู่บนเกาะเต่ามานาน
แล้วก็เป็นคนค่อนข้างมีฐานะค่ะมีที่ทางอยู่

เข้ามาปรับปรุงมาฟื้นฟูภายหลัง
แต่เขาบอกคนที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็เป็นคนขยันนะเป็นคนทำธุรกิจใช่

ซึ่งสำหรับพิธีศพเนี่ยนะคะก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรม
สองคืนแล้วก็ชาปนกิจในวันพรุ่งนี้

ไม่ตอบอะไรอีกเพราะว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน

ภรรยาเองก็ย้ำเรื่องของความเข้าใจผิด